ช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้นะคะที่จังหวัดเพชรบุรี
ไปพบศพผู้ชายคนนึงเสียชีวิตอยู่ในรถนะคะ
แต่ว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตตั้งข้อสังเกตว่า
น่าจะเป็นฆาตกรรมอำพลางหรือเปล่า
เหมือนกับนำศพมาวางเอาไว้บนรถ
เขามีจุดสังเกตหลายอย่างนะคะเดี๋ยวเขาสังเกตยังไงบ้าง

เหตุการณ์นี้ก็คือช่วงตีห้าสี่สิบนะคะ
พบศพนายพิทยุทธ์โพพักดีอายุสี่สิบ
เป็นพนักงานขับรถส่งของค่ะ
เป็นชาวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเนี่ยค่ะ
เสียชีวิตอยู่ในรถคันนี้
รถกระบะอีซูซูสีขาวตอนครึ่ง
ทะเบียนบ่อใบไม้พอพานแปดสามเก้าศูนย์เพชรบุรี
รถตกอยู่ข้างทางแบบนี้นะคะ

คล้ายกับไปชนอัดกับต้นไม้
ที่ถนนบายพาสชะอำปรานบุรีอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
อยู่ใกล้ใกล้กับสี่แยกหน้าศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เพชรบุรีค่ะ
สภาพศพก็คือหน้าบวมปูดเต็มไปด้วยเลือด
ตาสองข้างจมูกคล้ายกับถูกของแข็งทุบเป็นแนวยาว
ใต้คางมีบาดแผลฉีกขาดขนาดใหญ่หนึ่งแผล
นายพิทยุทธ์นั่งเสียชีวิตอยู่บนเบาะคนขับ
แต่ตัวเนี่ยค่ะเอียงไปทางเบาะข้างคนขับ
หน้าคว่ำลงที่พื้น แล้วที่พักเท้าเนี่ยนะคะ
เลือดเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม ทีนี้ค่ะที่เขาบอกว่า
มันมีพิรุษอยู่หลายจุดเดี๋ยวค่อยไล่เรียงดูนะคะ
มีการตั้งข้อสังเกตในลักษณะที่ว่าที่ตัวรถนะคะคุณผู้ชม
ประตูรถฝั่งคนขับมีรอยเลือดที่ขอบด้านล่าง
คล้ายกับมีคนอุ้มร่างของผู้เสียชีวิตมาวางบนรถ
ด้ามจับประตูฝั่งซ้ายมีรอยเลือดเปื้อนอยู่ด้วยนะคะ
คล้ายกับมีคนเปิดประตูจากด้านนอก
รถเข้าเกียร์หนึ่งค้างไว้ ที่กันชนหน้ารถนะคะ
มีรอยชนแค่นิดเดียวเองค่ะแต่ว่าที่หน้ารถจริงจริงเนี่ยคือ
จอดเกือบติดกับโคนต้นไม้นี่นะคะคล้ายคล้ายกับมีแค่ย่ากั้นตรงกลางเนี่ยค่ะ
ระหว่างรถกับต้นไม้ใหญ่ไม่มีร่องรอยการเบรกของรถ
อันนี้คือการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นฆาตกรรมอำพรางนำศพมาวางบนรถ
ฉากคล้ายกับอุบัติเหตุบนท้องถนนหรือเปล่า
น้องสาวผู้เสียชีวิตนะคะนางสาวเยาวภาโพภักดีอายุสี่สิบมาจากสุพรรณบุรีมารับศพพี่ชายแล้วก็บอกว่าแพทย์โรงพยาบาลพระจอมเกล้าคนที่เป็นหมอผ่าพิสูจน์
ยืนยันว่าพี่ชายเธอไม่ได้เสียชีวิตบนรถค่ะ

มีแผลเป็นแผลชะกันเลยนะคะ

ที่ศีรษะเนี่ยคือเป็นแผลบาดเจ็บรุนแรงสมองฟกช้ำ
เลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมอง
น้องสาวก็เลยมั่นใจว่าพี่ชายถูกฆ่าค่ะ
หมอก็เลยว่าชัวร์เลยว่าแน่นอนฆาตกรรมแน่นอนเป็นการจัดฉาก แล้วร่องรอยเลือดต่างๆเขาว่ายังไงบ้าง หมอบอกว่าถ้าตายในรถสภาพสภาพคือ
ถ้าถ้ารถชนระดับนี้หมอบอกว่า คือหน้ารถเนี่ยมันต้องกระจัดกระจาย
แล้วแล้วเลือดมันต้องกระเซ็นเต็มเต็มหน้ารถกระจงกระจกคือต้องมีเลือด
เพราะว่าพี่ชายมันคือคือศพมัน

แล้วคือเลือดต้องกระจัดกระจายเต็มหน้าแต่คือนี่คือไม่มีเลย
คือซึ่งหมอเขาก็บอกว่าคือโดนจัดฉากแน่นอนไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ
เพราะรู้อยู่ว่าพี่ชายมีปัญหากับผู้ชายอีกคนนึงอยู่
ที่รู้มานะคะว่าเออชัวร์แน่นอนเพราะว่า
เพราะอย่างที่พี่เขาบอกว่ามันเคยเอาขู่อาฆาตกับพี่มาแล้ว
ก็เลยเชิญภรรยาและแม่ยายของผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำนะคะ
ใช้เวลาสอบปากคำเกือบทั้งวันเลยค่ะนางอุไรยอดทองอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งก็เป็นแม่ยายของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังว่าคืนเกิดเหตุประมาณสามทุ่ม

เขยขับรถกระบะสะกดรอยตามลูกสาวไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งกลางตลาดหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
แล้วไปเห็นว่าลูกสาวนั่งกินข้าวอยู่กับชายอื่นซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่ระแคะระคายมานานว่าแอบติดต่อกัน
ก็เลยโกรธเข้าไปตบตีลูกสาวแล้วก็ทะเลาะกันอยู่นานพอสมควรที่ร้าน
สักพักลูกเขยก็ยกรถจักรยานยนต์ที่ลูกสาวขี่ออกมาแล้วเอาไปขึ้นท้ายรถกระบะที่ขับมา
คือเหมือนกับต้องการให้ลูกสาวเดินเท้ากลับบ้าน จากนั้นทั้งคู่กลับไปทะเลาะกันต่อที่บ้านเช่าย่านหนองพลับ
แม่ยายบอกว่าจนถึงขั้น ต้องโทรตาม โทรตามแม่ยายกับสามีอะให้ไปหาที่บ้านเพื่อช่วยเคลียร์ให้หน่อยแม่ยายบอกก็ไปนะ จนตีหนึ่งครึ่งเห็นว่าเหตุการณ์น่าจะสงบแล้วก็เลยกลับบ้าน
มารู้อีกทีตอนใกล้สว่างว่าลูกเขยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตบนถนนบายพาสชะอำปรานบุรี
แม่ยายบอกเธองงนะคะแล้วก็ตกใจมากนะคะเธอบอกว่าลูกเขยกับลูกสาวทะเลาะกัน
เรื่องฝ่ายชายไปมีผู้หญิงอีกคน ฝ่ายหญิงเลยประชดบ้าง ครับ
ก็บอกว่าเคยเตือนไปแล้วเคยเตือนลูกสาวไปแล้วเตือนจนลูกสาวโกรธอะ
นี่นะคะนี่คือข้อมูลจากแม่ยายนะคะ ส่วนนายกริชเพชรสิริลักษณ์อายุสามสิบสามปี ครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้องของภรรยาผู้เสียชีวิตบอกว่า แม้จะเป็นญาติฝ่ายหญิง
แต่สนิทกับฝ่ายชายมากคือฝ่ายชายเป็นคนดีนะนิสัยดีทำมาหากิน
รู้เรื่องจากฝ่ายชายว่าฝ่ายชายสงสัยสงสัยว่าภรรยามีชายอื่น
ก็เลยเฝ้าจับตามองเฝ้าจับผิดมาเกือบสองปีอะค่ะ คือแฟนเขาไปจับได้ครับว่าเขาไป
เที่ยวกับผู้ชายคนหนึ่ง แล้วไปจับได้ก็มีทะเลาะมีปากเสียงกัน ช่วงหัวค่ำประมาณสามทุ่ม ประมาณนั้นครับ เริ่มทะเลาะกันเขาไปจับได้ ที่ร้านอาหารคือคนที่ตายนะครับเขาสงสัยมานานแล้วครับ แต่เขาจับไม่ได้ จน จนมาก่อนก่อนเกิอืม อืม อืม เริ่มทะเลาะกัน อืม อืม ครับ มาก่อนเกิดเหตุดเหตุก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในกลางคืนเนี่ยเขาไปจับได้
สภาพรถกับ คนที่เสียชีวิตนะครับ มันมัน มันไม่สอดคล้องกัน
มันน่าจะมีอะไรที่มากกว่านั้น เราก็ยังยังไม่เอกใจอะไรมาก
พอเรามาเห็นสภาพศพ พอเห็นสภาพศพคือสภาพศพกับสภาพรถมันยิ่งไปใหญ่
ตอนนี้นะคะคนที่ญาติสงสัยว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องก็คือนักเลงไก่
เหมือนกับคนนี้นักเลงไก่คนนี้เคยมีปัญหากับผู้เสียชีวิต
แล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิตเชื่อว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ
นี่คือฆาตกรรมอำพรางก็เลยอยากจะให้ตำรวจช่วยจับคนร้ายให้ได้นะคะ
คือตอนนี้ตำรวจสพชะอำอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียด
แล้วทางตำรวจเองยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอะไรนะคะ
คือภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ บอกว่า คนที่ทำร้ายก็คือ ตัวเขาเอง
ภรรยาบอกว่าเขาเป็นคนฆ่าสามีเอง

แล้วรายงานว่าเหมือนกับภรรยาของผู้เสียชีวิตกำลังจะไปพบกับตำรวจที่สพชะอำ
ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนะว่าข้อเท็จจริงจะเป็นยังไง
แต่เห็นแล้วก็เหมือนกับคดีของเสี่ยชูวงนะกับพันตำรวจโทบัญญินใช่ไหมที่รถไปชนต้นไม้อย่างนี้เลยนะครับ